เรารู้สึกว่ามีโอกาสที่จะทำงานด้วยกันได้

นักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่ง
ถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์คนเดียวเนี่ย

พ่อเด็กไปยุทธ์คนเดียวคงไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จ